ช่วงนี้ไปตามรายงานนะครับจากคุณมนุชาเจอมูลนะครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากไปติดตามกันครับ
ประเทศเวียดนามในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
วอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

พร้อมกับอาหารเลิศรสนะคะ
แต่สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ข้างดิฉัน

ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิต
การจัดปาร์ตี้แบบสุดจินตนาการของเธอ

หนูเหรออยากใส่ชุด

ถ้าแบบเหงื่อออกนิดหน่อยก็ถอดชุดนอน

ไม่เป็นไรได้ทุกคนปาร์ตี้หนูได้ทุกคน
แต่ว่าอยากจะให้ใครมาแบบนี้เอาไหมคะ

อยากจะให้พี่โด่มาคริสเตียโนโรนาโด

แสดงว่าอยากส่งต่อไปที่โสระยาพรมล่า

หากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ปาร์ตี้สุดจินตนาการของโสระยาคือ

เป็นนักกีฬานักกีฬาก็ต้องหุ่นดี
หุ่นดีก็ตั้งปาร์ตี้บิกินี่ค่ะ

แต่ว่าหุ่นนักกีฬาจะต้องเฟิร์มมีซิกแพคค่ะ

อยากร่อนการ์ดเชิญไปที่คนไหนคะ
ถ้าเกิดว่าทัศน์ดาวเขาเชิญโรนันโด
เพราะว่าเป็นคู่ปรับของโรนัลโดตลอดกาล

ไม่เอาไม่เอาใส่ชุดในตัวการ์ตูนดีกว่า

เดี๋ยวคิดก่อนครั้งหน้ามีอีกคนนึงแน่นอนค่ะ

ในรูปแบบในความคิดของเธอนะคะ
แต่ที่แน่ค่ะขอแฟนวอเล็กบอลชาวไทย

คว้าแชมป์รายการนี้นะคะ